ให้ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่วัดแสวงหาที่จังหวัดอ่างทอง
ไปสำรวจความเสียหายไปหาสาเหตุของเหตุเพลิงไหม้
นี่ค่ะช่วงเย็นเมื่อวานเพลิงไหม้เป็นกุฏิไม้สักทอง
นี่โอ้โหวอดไปยี่สิบห้องมูลค่าความเสียหายเป็นหลักล้าน
และที่เศร้าใจก็คือมีพระมรณภาพสองรูปจากเหตุการณ์นี้
พระรูปหนึ่งคือท่านอายุเยอะแล้วอยู่ในห้องพักอยู่ในกุฏิเนี่ยค่ะ
แล้วพระที่อายุน้อยพระหนุ่มตั้งใจจะเข้าไปช่วยตอนที่เกิดไฟไหม้
สุดท้ายก็มรณภาพทั้งคู่ครับนี่นะคะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นประมาณห้าโมงเย็นเมื่อวานนะคะ
ตำรวจสพแสวงหาได้รับแจ้งว่ามีไฟไหม้กุฏิพระ
แล้วก็ลามขยายเป็นวงกว้างเลยที่วัดแสวงหาจังหวัดอ่างทอง
ก็มีการประสานขอรถดับเพลิง ยี่สิบเก้า คันเนี่ยค่ะ ไฟไหม้ กุฏิสองชั้นที่เป็นไม้สักทองทั้งหลัง
ด้านล่างเป็นปูนนะคะก็กุฏิล้อมรอบเป็นตัวยู ก็กว่าจะดับไฟได้อะค่ะ
เพลิงสงบพบพระมรณภาพในกุฏิด้านหลังสองรูปถูกเพลิงคลอก จนจำแทบไม่ได้เลยนะคะ
รูปหนึ่งก็คือพระครูสมุพัชชาเชื้อแดงอายุสามสิบสามปีพระลูกวัด
มรณภาพอยู่ใกล้ใกล้กับพระพุทธรูปห้องด้านล่างกุฏิด้านหลัง
ส่วนอีกรูปคือพระสำริท อิทธิเตโช อายุ
ก็พระลูกวัดเช่นกันมรณภาพอยู่ใต้ซากในกุฏิที่อยู่ติดกันเลย
แล้วสภาพแบบคือ ไฟมันไหม้เสียหายหมดเลยอะค่ะ
วันนี้ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปค่ะไปคุยกับลูกศิษย์วัดนะคะนายเสน่หเป่าอิน
ก็บอกว่าเมื่อวานนี้ก่อนเกิดเหตุพระภิกษุสามเณรทำวัดเย็นอยู่ศาลาหลังใหญ่
เด็กวัดลูกศิษย์คนอื่นกวาดลานวัดอยู่
ตัวนายเสน่ห์เองก็นั่งเล่นอยู่ใต้ถุนสาราหลังใหญ่
ได้ยินเสียงเหมือนสายไฟแบบเปรี้ยอย่างนี้ที่กุฏิของพระสงฆ์
พอเดินไปดูมีสายไฟเส้นหนึ่งค่ะมันมีประกายไฟติดอยู่แล้วไฟลามเลย
เริ่มต้นไปโดนต้นไม้ข้างกุฏิก่อน แต่ปัญหาคือกิ่งไม้ตรงนั้นนะคุณผู้ชม ครับ
เป็นกิ่งไม้แห้งพอดีโอ้โหมันเป็นเชื้อเพลิงอย่างดี
ไฟเลยลามใหญ่เลยนะคะ พอเห็นท่าไม่ดีก็ไปเรียกพระสงฆ์
แจ้งตำรวจเรียกรถดับเพลิงก็รอกันอยู่ด้านหลังกุฏิก็เสียงแบบระเบิดตุ้มต้ามเลย
มารู้ทีหลังก็คือด้านหลังมีถังแก๊สด้วยสองสามถัง
ไฟเลยยิ่งลามเร็วมากค่ะพระครูสมุพัชชาเชื้อแดง
พระครูต้อยที่มรณภาพเนี่ยนะคะเห็นพระครู รีบเดินไปเอาสายยาง
เปิดน้ำแล้วก็ช่วยดับไฟก็เลี้ยงน้ำเอาไว้
ไม่ให้ไฟลามไปที่กุฏิใหญ่ก็คือกุฏิเจ้าอาวาสนะคะ
แต่ระหว่างที่กำลังฉีดน้ำพระครูต้อยตัดสินใจ
ฝากองเพลิงเข้าไปในกุฏิ เพื่อไปหยิบถังดับเพลิง
แต่พระครูต้อยเห็นว่าในกุฏิมีพระสำริดอยู่อีกรูปนึง
เป็นพระที่ท่านป่วยอะค่ะแล้วก็นอนอยู่บนเตียง
พระครูต้อยก็เลยเข้าไปช่วยพระสำริท ระหว่างที่เข้าไปช่วยอะค่ะ
เศษไม้ที่ไหม้ไฟร่วงลงมาจากหลังคาอีก
มาทับใส่ตัวพระครูต้อย พระครูต้อยเลยสำลักควัน
หมดสติไฟคลอกมรณภาพ
ส่วนพระสำริทก็นอนป่วยอยู่ลุกขึ้นเดินไม่ได้
กลายเป็นว่าก็ถูกไฟคลอกอยู่บนเตียงอีกรูปหนึ่งค่ะ
กุฏิพระลูกลูกวัดฮะ มันเริ่มยังไงครับ ไฟลัดวงจรมันรั่วอยู่
รั่วอยู่ลุบมันก็เสียงดังเป๊ะเป๊ะแล้วก็ไอ้นั่นเลย ทีเดียว
แล้วก็มันมีถังแก๊สอยู่ข้างหลังเสียงบึ้มทีเดียว
แล้วก็จะไปช่วยอีกองค์หนึ่ง อีกองค์นั้นเป็นพระนเทศครับ
จะช่วยช่วยอีกองค์ออกมาไม่ทัน
แล้วก็สำลักควัน แล้วก็ไม่ได้เอาผ้าอุดจมูก

คอ นอนติดเตียงเป็นอัมพาตอยู่ก่อน
องค์หนึ่งเป็นอัมพาต อีกองค์หนึ่งคือ ครับ
จะวิ่งเข้าไปช่วย จะไปอุ้มออกมา
ไม่เกินสามสิบ สามสิบวินาทีไม่เกินหนึ่งนาที
คือเห็นอีกด้านหนึ่งอีกแถบหนึ่งคือไฟลุกแล้ว
ไฟลุกแล้วเราก็เลยกระจายหัวฉีดออกไปฉีดอีกฝั่งหนึ่ง
ประมาณสามปี มีเหตุไฟไหม้ตรงตรงนี้ครับ
ตรงนี้มีกุฏิก็คือเป็นกุฏิโบราณเหมือนกัน
แต่อันนั้นก็คือคุมได้ในวงจำกัด
กุดอันนี้ คือยังไงอะตามวัดอะเขาจะใช้น้ำมันโซล่า
ถูพื้นเพื่อให้มันมันให้มันเงา
พอโดนกระแสไฟนิดนึงโซล่าที่อุ้มอยู่กับน้า
มันอุ้มอยู่กับไม้อะไรพวกนี้ก็คือมันสามารถติดไฟได้เลย

อันนี้ก็เป็นเรื่องที่แต่ละฝ่ายต้องเอาไปพิจารณาด้วยนะฮะ
เป็นข้อมูลแบบนี้นะครับเกี่ยวกับความระมัดระวังนะ
ส่วนนี้ก็คือท่านรักษาการเจ้าวาดวัดแสวงหาครับ
พระครูประพัฒน์ธรรมนุกูลนะฮะ
บอกว่าเหตุการณ์นี้ทางวัดยังประเมินมูลค่าความเสียหายไม่ได้
เรื่องต้นคาดว่าความเสียหายไม่ต่ำกว่าหลักล้าน
อย่างไรก็ตามความเสียหายนี้ไม่สามารถเทียบเป็นมูลค่าได้
เพราะสิ่งที่ทางวัดศูนย์เสียคือกุฏิสำหรับจำวัดของพระลูกวัด
ที่สร้างมาตั้งแต่ปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบสองนะฮะแปดสิบเอ็ด
ปีมาแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ โอ้โห น่าเสียดายมาก
ทรัพย์สินที่ถูกไฟไหม้เสียหายหลักนะครับ
มีกุฏิที่ทำจากไม้สักทองทั้งหลัง
มีหนังสือเรียนพระพุทธศาสนาจำนวนหลายรังหลายร้อยเล่ม
มีพระไตปิดกทำจากใบลานเก้าเล่มนะฮะ
มีรถจิ๊บรุ่นวิลลี่หนึ่งคันสมัยสงครามเวียดนาม
ญาติโยมนำมาถวายให้วัดเอาไว้ใช้นะฮะ
มีเรือที่เป็นเรือชะล่าหนึ่งลำทำมาจากไม้สัก
อายุประมาณแปดสิบปีทั้งหมดถูกไฟไหม้หมดไม่เหลือเลยนะครับ
ขณะเกิดเหตุตอนนั้นนะครับท่านรักษาการจ้าวาดวัดแสวงหาบอกว่า
จะเดินลงมาจากสาราหลังใหญ่หลังจากทำวัดเสร็จ
ซึ่งต้องบอกว่าโชคดีมากที่พระลูกวัดหลายรูปยังอยู่ด้านนอก
กุฏิที่ถูกเพลิงไหม้มากกว่าสองรูปแน่นอน
พระสำริทนอกจากป่วยแล้ว ก็คงจะห่วงข้าวของด้วย
ทำให้ตัดสินใจหนีออกมาไม่ทัน
ขึ้นแล้วก็บอกไอ้ใครจุดอะไรเปล่าว่า ไฟไหม้ เรียกรถดับเพลิงรถเรียกเรียกเรียก ก็ขึ้นไปตีตะขังละขังตะพุด มีอยู่ทางใต้นี่แหละหมดเลยหนังสือเรียนพระไตรปิฎกสองตู้สามตู้ เป็นแบบโบราณนะแบบเป็นกระดาษแบบนี้แล้วก็ใหม่สองตู้ แล้วก็หนังสือเรียน มหามั่งนักธรรมหมด
ไม่เหลือไม่ได้ไม่ได้เพราะเป็นไม้สักเก่า สร้างมานานแล้ว
ก็ไม่ถึงอะสองสี่แปดสองเนี่ยเห็นเขียนป้ายไว้นะที่เขาทำว่า
ก็ประมาณแปดสิบเอ็ดปีเรื่องประมาณนี้

พระครูต้อยที่มรณภาพบอกว่าลูกชายบวชเป็นพระ
เพื่อทดแทนบุญคุณพ่อแม่นะฮะตั้งแต่ปี๕๗
หลังจากบวชพระครูต้อยตอนนั้นซึ้งในรถพระธรรม
พระครูต้อยที่ท่านเข้าไปช่วยหลวงพ่อสำริท
พอบวชตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบตัดสินใจไม่ศึกเลยนะครับ

พระครูต้อยเป็นพระที่มีความตั้งใจศึกษาธรรมะ
ท่านตั้งใจเดินทางสายพระนักเทศ
ล่าสุดท่านศึกษาจบปริญญาโทนะครับ
ได้เลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระครูนะฮะ

นี่ฮะ โอ้โหน่าเสียดายมาก
ก่อนเกิดเหตุพระครูต้อยท่านไปรักษาข้อ
เท้าหลังจากป่วยเป็นเบาหวานแล้วก็กลับมาพักฟื้นที่วัดได้สี่วัน
ตลอดการพักฟื้นครอบครัวก็มาเยี่ยมนำของมาถวายทุกวัน
พระครูต้อยท่านก็ไม่ได้พูดอะไรกับครอบครัวที่ลักษณะเป็นลางบอกเหตุเลยนะครับ
แต่พระครูต้อยท่านบอกกับโยมแม่บอกว่าโยมแม่ไม่ต้องกังวลอะไรนะ
ไม่ต้องเหนื่อยนะเพราะว่าเดี๋ยวผมคงอยู่บนโลกนี้อีกไม่นานหรอก
นี่ฮะที่บอกกับโยมแม่ฮะคือทางโยมพ่อบอกว่า
ก็ไม่คิดว่านี่จะเป็นคำพูดประโยคสุดท้ายของพระลูกชาย

สิบสามพรรษา ทำไมเขาถึงเข้ามาอยู่ในร่มกาสาวพัสตร์ครับ ก็
แนวโน้มเขาชอบทางนั้น พอเรียนจบไปบวชแล้วแกก็ไม่ศึก

แล้วก็ไปเรียนต่อจนจบปโท
ปัจจุบันได้สมณศักดิ์เป็นพระครู เป็นพระครู
แกเป็นเบาหวานอยู่ที่อ่างทองเดือนหนึ่ง
แล้วก็กลับมาอยู่วัดเนี่ยสี่วัน
เขาเคยบอกกับแม่เขาว่าเขาอยู่ไม่นาน

ต้องมาประคองลุกประคองนั่งกันอยู่เนี่ย
ก็ธรรมดาแต่เขาไม่บอกเหตุอะไรเลย
ส่วนวันนี้นะคะหน่วยงานท้องถิ่นหลายหน่วยงาน

เพราะกลัวว่าบางจุดยังมอดไม่สนิทนะคะ
อยากบริจาคช่วยเหลือในการบุรณะซ่อมแซมวัด
ก็บริจาคได้ผ่านบัญชีธนาคารของทางวัดนะคะ
ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร

เพื่อบุรณปฏิสังขรที่ประสบอัคคีภัย

บัญชีเดียวนะคะใครอย่าไปแอบอ้างประสงค์ไม่ดี
หรือว่าไปทำอะไรไม่ดีผ่านโซเชียลนะทางวัดฝากมานะคะ
อันนี้คืออยากจะบุรณะวัดจริง
บาปนะฮะปกติก็บาปอยู่แล้ว

นี่กับวัดด้วยยิ่งบาปใหญ่นะครับ